จริงแล้วเนี่ยวันนี้เรื่องของตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยมันก็ค่อนข้างดีนะ
หกราย เออต่ำกว่าสิบเป็นเป็นวันที่ห้าแล้วนะ ใช่ค่ะมันลดลงมาอีก
แต่ว่าไม่รู้ว่าหลังจากวันนี้ที่เพิ่งจะผ่อนคลายมาตรการและคนเริ่มออกต่างจังหวัด
เพราะว่ามีวันหยุดยาวเนี่ยตัวเลขมันจะตีกลับขึ้นมาเป็นสองหลักหรือเปล่า
ใช่ค่ะ นะสวบคอเลยเป็นห่วงเรื่องนี้เน้นย้ำว่าอย่าเพิ่งไปไหนแล้วก็ช่วยกัน
ระวังตัวกับเรื่องของโควิดสิบเก้ากันด้วยนะครับ
ไปดูภาพรวมของตัวเลขผู้ติดเชื้อกันก่อนนะฮะ
ในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคก็แถลงข่าวนะฮะ
แม้ว่าเป็นวันหยุดแต่ว่าก็มีความเคลื่อนไหวเรื่องโควิด๑๙
วันนี้มีผู้ป่วยรายใหม่หกรายนะฮะ
ก็เป็นผู้ป่วยที่ไปในแหล่งชุมชนหนึ่งรายนะฮะ
ชายไทยอายุหกสิบสี่ปีเขามีประวัตินะครับ
เดินทางไปในตลาดในกรุงเทพนี่แหละแล้วก็มีอาการป่วยมา
ส่วนที่เหลือเป็นกลุ่มที่มีผลจากการไปค้นหาเชิงรุก
ที่บรรดังสตาของยาลาห้ามรายนะครับ
จริงๆแล้วตลาดมันเป็นตลาดที่ คือผ่อนปรนด้วยนะตั้งแต่วันที่สามใช่ไหม เดี๋ยววันที่สามจะเริ่มผ่อนปรนยังไงใครไปตลาดต้องระวังกันด้วยแล้วกันนะครับขณะเดียวกันก็มีผู้ที่ป่วยรักษาหายเพิ่มสามสิบสองรายและวันนี้ก็ยังคงมีข่าวดีที่ อืม
ส่วนภาพรวมผู้ติดเชื้อสะสมยืนยันทั้งหมดตอนนี้ สองพันเก้าร้อยหกสิบ ราย
กลับบ้านไปแล้วสูสีกันเลยนะฮะ สองพันเจ็ดร้อยสิบเก้า ราย
แล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาลลดลงต่ำกว่าสองร้อยไปแล้วอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดราย
เสียชีวิตสะสมยังคงตัวที่ห้าสิบสี่ศพนะครับ
โศกสวบคบอกว่าถึงแม้ตอนนี้จำนวนผู้ป่วยลดลงมาก
แต่เชื่อเหลือเกินว่าตอนนี้ในสังคมยังคงมีคนที่เป็นภาหะอยู่
ดังนั้นขออย่างนี้ละกันว่าทุกคนต้องปฏิบัติตามมาตรการ
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
เพื่อไม่ให้การแพร่ระบาดมันกลับมาระบาดรอบสอง
ทางนี้พบว่าตอนนี้มีการเดินทางเยอะเลยครับทั้งในกรุงเทพ
ออกจากกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดเพราะเป็นวันหยุดยาว
เมื่อวานเนี่ยสถิติรถเข้าออกกรุงเทพคุณผู้ชมครับกว่า เก้าแสนหกหมื่น คัน
สะท้อนเลยว่าตอนนี้ทุกคนเริ่มผ่อนคลายมากขึ้น

แต่อย่าลืมอย่าลืมว่าการเคลื่อนย้ายของคนมันทำให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อได้
เพราะคนเป็นแหล่งการแพร่เชื้อเป็นภาหะของโรคนี้
ดังนั้นถ้าตอนนี้ใครกลับบ้านต่างจังหวัดสุดท้ายแล้วคุณจะไม่ได้อยู่กับครอบครัวนะ
คุณต้องไปกักตัวสิบสี่วันและไม่ให้ออกนอกบ้านโดยเด็ดขาดนะครับ
ส่วนการเตรียมความพร้อมเรื่องของกิจการและกิจกรรม หก ประเภทที่มีการผ่อนปลน
บอกว่าใครจะเตรียมเปิดลงเปิดร้านต่างก็ต้องทำความสะอาดพื้นผิว
สัมผัสบ่อยนะในโครงในครัวกระทงกระทะกระองเก้าอี้อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
พนักงานเจ้าของร้านผู้ประกอบการต้องสวมหน้ากากอนามัย
ต้องมีจุดล้างมือเป็นสบู่เป็นเจเป็นแอลกอฮอลก็ว่ากันไป
แล้วก็ถ้าจะให้นั่งเนี่ยเว้นระยะห่างกันด้วย
ห่างกันอย่างน้อยหนึ่งเมตรนะ
ควบคุมจำนวนคนที่เข้าไปในร้านห้ามแออัดกันด้วย
ถ้ามีการผ่อนปลนไปแล้วต้องประเมินกันสิบสี่วัน
ถ้าแนวโน้มมันดีขึ้นจะมีการผ่อนปลนระยะที่สองต่อไป
ส่วนห้างมันจะมาในระยะที่สองนะคุณผู้ชม
แต่ว่าถ้าสิบสี่วันหลังจากนี้คนป่วยเพิ่มขึ้น
ต้องกลับมาทบทวนใหม่อาจจะมีการล็อกกันกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ